รื่องราวของความซี้ของคนในวงการบันเทิง

โอ้โหสร้างรอยยิ้มกันโอ้โหมากมายจริงเลยค่ะ

คุณเบลคณิตถาแล้วก็คุณเบลล่ารานี

จริงนะคะเป็นคู่ซีต่างวงการจริงนะคะ
คุณเบลภรรยาของกล้องห้วยไร่แล้วก็นางเอกดังเบลล่ารานี
คือหลายคนจะเอ๊ะว่าเอ๊ะเขาเจอกันได้ไงเนี่ยค่ะ
ตามภาพเลยเขาไปขึ้นคอนเสิร์ตกันมา
หมู่สองของพี่โน๊ตอุดมนั่นแหละค่ะ
ซึ่งหมู่สองครั้งนี้นะคะก็มีคุณก้องห้วยไล่แล้วก็คุณเบลคณิตถามาร่วมแจมด้วยค่ะ
จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สาวเบลเนี่ยติดสอยห้อยตามสามีมาร่วมแสดง
แล้วก็เจอเบลล่าที่ฉันเคยสัมภาษณ์

นางเอกดังนะเนาะเขาสิคุยกับเฮ่าอยู่บ่

แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชมเบลล่าเป็นคนทักเบลก่อน
เออเราบอกว่ามาถ่ายรูปกันสิคะนู่นนี่เราเมา

จริงแล้วก็กลายเป็นว่าเขาสนิทกัน
แล้วคือเบลบอกว่าจริงเบลล่าเป็นคนขำนะ
นางชอบดูตลกเวลาอยู่เบื้องหลังคอนเสิร์ตดูตลกแล้วนางเก็บมุกไว้เลย

และที่สำคัญค่ะสาวเบลเขายังเคยเขียนชื่นชมความน่ารักของเบลล่าออกสื่อด้วยนะคะว่า
เป็นนางเอกดังแต่วางตัวดีที่สุด
คือกลายเป็นคู่ซีต่างวงการไปเลยแล้วน่ารักคือกันเด้อ
น่ารักทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
มาต่อยคู่กันบ้างนะคะแต่อันนี้เป็นฝ่ายชายบ้าง
ระหว่างโจอี้ภูวสิทธิ์คุณผู้ชม

ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงไหล
เออคุณผู้ชมค่ะเขาก็มีเพื่อนซีเหมือนกัน
เป็นนักร้องเหมือนกันนี่แหละแต่ว่ามันคนละแนวกัน
อันนี้เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังสนิทกับลำเพลินวงศกร
แม้ว่าคู่นี้จะจับไมค์ร้องเพลงคนละแนวค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่กลายมาเป็นคู่ซีกันก็คือ
กีฬาฟุตบอลเพิ่นมักเล่นฟุตบอล

นะคะเป็นกีฬาสุดโปรดของทั้งคู่เลย
ทำให้คู่นี้ค่ะแชร์โมเมนต์ความสนิทสนมกัน
เวลาอยู่สนามฟุตบอลคุณผู้ชมมีทั้งมุมเตะบอลแบบแมน
มีทั้งนั่งคุยกันพูดกันตามภาษาเพื่อนกัน
อยากจะเห็นคู่นี้มาทำเพลงด้วยกันหน่อยไหมล่ะ

ใช่ค่ะคู่ซี้ต่างวงการคู่สุดท้ายก็เป็นคู่ที่
หลายคนบอกอุ๊ยไม่น่าจะโคจรมาเจอกันแต่ก็มาเจอกันได้นี่

คือสไตล์ยียวนกวนประสาทประสาทของเบิ้ลนี่นะ
ขยันหยอกขยันหยอดนะเออขยันกันเหลือเกิน

แล้วมาเจอกับน้องชาลอทคนสวยบอกเลยว่าชาลอทเนี่ย
ไม่ใช่เหยื่อของพี่เบิ้ลนะจ๊ะหนูก็สู้คนค่ะพี่
แซวมาแซวกลับไม่โกงนะ
แล้วคู่นี้อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือเขาเป็นสายมูทั้งคู่
แล้วบังเอิญไปมูสำนักเดียวกันอีก
พากันลงนะหน้าทองพี่ก็ปังน้องก็ดังนะฮะ

ชื่อเพลงว่าพี่ชายเปิดตัวมาก็ปังสมใจคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ยอดวิวปลาไปสองล้านกว่าวิวแล้วนะฮะ
แล้วเบิ้ลก็แอบเมาส์ด้วยแอบชมสาวชาลอตค่ะ
บอกว่าน้องฟังเพลงพี่ด้วยนะ

ชมผ่านมาเลยว่าเนี่ยตัวจริงข้างหน้าจอหลังจอ
นิสัยดีมาก
ได้แต่ว่าจิ้นในแบบพี่ชายน้องสาวครับ
เพราะว่าเราต่างคนต่างให้เกียรติกันแล้วกัน

เวลาไป สักการะบูชาอาจารย์ด้วยกัน

มันจะชอบลั่นหัวเราะตลอดเวลาเห็นหน้าผม

นิสัยดีมากครับ เป็นตาหักเนาะ